มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของคนที่ไปซ้ำเติมคนที่เขาเดือดร้อนอยู่แล้ว
มีเด็กหนุ่มวัยสิบห้าปีเขากำพร้าพ่อแม่
แล้วก็คือเหมือนกับได้รับเงินบริจาคจากผู้ใจบุญไง
เอามาให้กับเด็กคนนี้เพื่อที่จะเป็นทุนการศึกษาต่อไปในอนาคตหรือว่า
ไว้เลี้ยงชีพแต่ปรากฏว่ามีอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน
ที่จังหวัดนครราชศรีมาไปหลอกเด็กหนุ่มคนนี้ค่ะ
ให้ไปถอนเงินมาถอนเงินทั้งหมดห้าแสนบาท
เหลือเงินติดบัญชีเอาไว้ให้แค่สองพันบาทเอง
ดูสิคือเด็กเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วกำพาพ่อแม่นะคะ
แล้วก็ได้รับเงินบริจาคมาแต่กลับถูกหลอก
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างบอกว่า

และจะขอผ่อนคืนให้จนครบจำนวนด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านตูมหมู่แปดตำบลทองหลวง
อำเภอจักราชจังหวัดนครราชศรีมา
จากการสอบถามนางต้อยแววโคกสูงอายุห้าสิบสองปี
ป้าของนายปากรแววโคกสูงอายุสิบห้าปี

ก็ทราบว่าหลังจากพ่อกับแม่หลานชายเสียชีวิต
นายปากรก็เลยกลายเป็นเด็กกำพร้า
และมาอาศัยที่บ้านป้าเนี่ยนะคะ
จากนั้นสื่อมวลชนนำเสนอเรื่องราวชีวิตของหลานชาย

บริจาคเงินมาเป็นค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพรวมประมาณห้าแสนบาท
ก็ฝากสมุดบัญชีนี้ไว้ที่ครูประจำชั้นค่ะ
ต่อมาป้าของนายปากรนำสมุดบัญชีไปเบิกเงินที่ธนาคาร
เพื่อจะนำมาจ่ายค่าเทอมและซื้อชุดนักเรียนให้หลานชาย
กลับพบว่าเงินในบัญชีถูกถอนไปทั้งหมดห้าแสนบาท
เหลือติดบัญชีเพียงแค่สองพันแปดร้อยบาทเท่านั้น
ซึ่งจากการตรวจสอบกับทางธนาคารพบว่าในใบถอนเงินเนี่ย

ซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีเป็นคนถอนออกไปทั้งทั้งที่น้องก็ไม่ได้ถอนอะ
นายปากรบอกว่าก่อนหน้านี้นางอ้อเยี่ยงอย่าง
เป็นเพื่อนบ้านค่ะและเป็นอสมประจำหมู่บ้าน
ขอให้นำสมุดบัญชีที่ฝากไว้กับครูประจำชั้นมาให้หน่อย
อ้างบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเบิกซื้ออุปกรณ์การเรียน
ทางครูประจำชั้นจึงยอมให้สมุดบัญชีดังกล่าวมานะคะ
พอสอบถามไปที่เจ้าตัวนางอ้อเนี่ยอ้างบอกว่า
เธอต้องนำเงินไปจ่ายหนี้นอกระบบ
และจะนำมาคืนให้สิ้นเดือนนี้สองแสนบาท
ส่วนที่เหลือจะทยอยคืนให้ส่วนสมุดบัญชีเงินอยู่กับนายอำเภอนะคะ
ได้มาจากการผิดทำผิดกฎหมายหรือไม่และจะนำมาคืนให้
แต่ผ่านไปหลายวันยังไม่ได้สมุดบัญชีคืน
จึงเดินทางไปสอบถามในอำเภอจักราช
แล้วก็พบว่าถูกนางอ้อหลอก
ก็คือสรุปแล้วคือนางอ้อเนี่ยหลอกเอาสมุดบัญชีไป
แล้วก็ยังปลอมลายเซ็นต์ของเด็กด้วยนะคะ

แต่พอโดนจับได้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะคืนให้เดือนนี้สองแสนบาท

ฟังเสียงป้าของผู้เสียหายหน่อยค่ะ อ้างว่ามีคน มีคนร้องเรียนมียาเสพติด เขาบอกว่านายอำเภอจะเอาบัญชีไปตรวจสอบ หลังนายอำเภอ ที่นี่เขา อืม เอาอ้างนายอำเภอด้วย
ให้ฉันคุยด้วยเป็นเสียงผู้ชาย
แต่ไม่รู้ว่าใครแต่มันโทรศัพท์ของเขา
ฉันก็หลงเชื่อว่านายอำเภอจะเอามาให้

ก็นี่แหละคือโกหกซ้อนไปอีก
หาว่าพอทวงสมุดบัญชีคืน
ก็บอกว่านายอำเภอเอาไปตรวจสอบว่ามีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
ซึ่งจริงไม่ใช่ในอำเภอตัวจริงด้วยนะ
หลังเกิดเหตุทางผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
และอยากให้ทางเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินคดี

เพราะว่ากังวลว่าเดี๋ยวจะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมให้กับหลานชายนะคะ